ก่อนที่จะเล่าข่าวให้คุณผู้ชมฟังข่าวต่อไปนี้

วันนี้วันหวยออกแต่ว่าคดีหวยหายมันยังไม่จบไง

เป็นมหากราบแล้วก็หวยอลละเวงสามสิบล้าน

เรื่องเกิดตั้งแต่ปลายปีที่แล้วปีใหม่มาเรื่องก็ยังไม่จบนะคะ
เป็นของใครคุณผู้ชมคิดว่าเป็นของใคร

ระหว่างครูปีชากับร้อยตำรวจโทจรูล
นี่ต้องบอกว่าเป็นวาระแห่งชาตินะคุณทัศนัย
เพราะว่าไทยรัฐทีวีไทยรัฐเนี่ยทำโพลกันเลยทีเดียว

แล้วโพลออกมาไปฝากฝั่งของคุณลุงจรูนลุงจรูนซะส่วนใหญ่
แบบนั้นแต่ว่ามันปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของเขาแล้วกัน
ถามคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมซื้อหวยมาเนี่ย
จะมีวิธีการแสดงความเป็นเจ้าของอย่างไร
เมื่อเช้าผมซื้อผมถ่ายรูปเก็บไว้กับสลากเลยว่าอันนี้ของผม

เพราะว่าสิ่งที่มันเป็นประเด็นเมื่อวานนี้

สิ่งที่มันเป็นประเด็นคือท่านมีแต่พยานบุคคล
แต่ไม่มีวัตถุพยานที่น่าเชื่อได้ว่า
ลอตเตอรี่อันนี้เป็นของครูปรีชา

มีแค่คนได้ยินว่ามีคนทำหล่น

ในมือของร้อยตำรวจโทจรูลมีสลากอยู่
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไปเอาของคนอื่นมา

เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นถึงแม้ว่ายังไม่มีการสรุป
วันนี้ครับทางด้านของร้อยตำรวจโทจรูลเปิดบ้าน
ท้าสาบานท้าครูปีชาสาบาน
สาบานกันไหมล่ะว่ามันเป็นของใคร

ว่าท่านสาบานกับกระผมดีไหม

ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ของชาวจังหวัดกาญจนบุรี

ถ้าเกิดว่าใครที่โกหกมดเท็จเนี่ย

ตำรวจโทจรูลวิบูลและภรรยาก็เปิดบ้านอีกครั้งหนึ่ง

แถลงข่าวของตำรวจภูทรภาคเจ็ดเมื่อวานนี้
บอกว่าครูปรีชาไคร่ควรเป็นเจ้าของสลากที่ถูกรางวัลสามสิบล้านบาท

ร้อยตำรวจโทจรูลยังคงยืนยันเสียงหนักแน่น

คือนักข่าวเราไปประจำที่บ้านเขาเลย

รู้สึกน้อยใจกับการทำงานของตำรวจรุ่นใหม่
เชื่อพยานบุคคลมากจนเกินไป
แต่พร้อมที่จะแย้งผลการสอบส่วนนี้

เห็นกับตาว่าร้อยตำรวจโทจรูลก้มเก็บสลาก

ค่ะและสิ่งสำคัญเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยก็พยายามที่จะหาในเรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ไปจำลองเหตุการณ์กันต่างนานาเนี่ยนะคะ
เพื่อที่จะจำลองเหตุการณ์จุดที่ซื้อสลากตามคำเชิญของผู้สื่อข่าว
เพราะลุงจรูนบอกว่าแหมก็กลัวเรื่องของความปลอดภัยนะ
เพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องยอมรับแหละค่ะว่าไม่ได้ไปที่ตลาดนั้นอีกเลย
นอกจากจะไปพร้อมทนายความแล้วก็ตำรวจยืนยันว่ามีหลักฐานที่ชัดเจน
ต้องใช้คำว่าหลักฐานเด็ด ที่จะแก้ต่างเรื่องของผลของการสอบสวนได้
ที่จะช่วยทำให้คดีนี้กระจ่างได้แต่ว่าลุงจรูนไม่บอกนะว่าหลักฐานเด็ด
มอบให้กับทนายความก็คือทนายตั้มนั่นคืออะไร
แล้วก็ไม่เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไม่ให้ตำรวจด้วยคุณทัศนัย
งั้นเดี๋ยวมันจะมีความไปกระทบกระเทือนกับคดี
แล้วก็ในวันที่สี่กุมภาพันธ์เวลาสักประมาณสิบโมงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครอบครัวของร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลหรือที่เราเรียกกันว่าลุงจรูนเนี่ยนะคะ
ก็จะเดินทางไปที่ศาลหลักเมืองจังหวัดกาญจนบุรีด้วย
เพื่อที่จะไปสาบานว่าที่ผ่านมาทั้งหมดพูดความจริง
ไม่ได้มีการโกหกมดเท็จและท้าครูปรีชาด้วยนะ

พยานทุกคนไปด้วยเลยรวมถึงท้าตำรวจด้วยนี่
ตำรวจผู้ใหญ่ถ้าเกิดว่าจะเป็นตำรวจผู้ใหญ่ที่ดูแลคดีนี้
ก็ต้องเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดละค่ะ

พร้อมกันเลยพยานตำรวจชั้นผู้ใหญ่ลุงจรูนครูปรีชามากันให้หมดเลย
เพื่อความบริสุทธิ์ใจให้เราเนี่ยเป็นพุทธศาสนา

ผมจะไปสาบานนะพร้อมกับครอบครัวผม
ที่ศาลหลักเมืองวันวันอาทิตย์สิบโมงสิบโมงวันอาทิตย์สิบโมงเนี่ย

ถ้าผมโกหกพูดโกหกหรือว่าปั้นเรื่องปั้นราวขึ้นมาจริงๆเนี่ย
ให้ครอบครัวผมเนี่ยล่มจมไปเลย
อยากเชิญฝั่งนู้นมาสาบานด้วยไหม
ครับ เชิญเลยขอท้าเลย

ขอท้าเลยขอท้าวันอาทิตย์สิบโมง
ขอท้าเลยวันที่สิบโมงทั้งฝ่ายครู

ไปสาบานกับผมที่ศาลหลักเมืองสิบโมง

ตำรวจด้วย
นี่ลุงจรูนบอกว่าตอนนี้
ก่อนที่จะไปถึงกระบวนการยุติธรรม
ที่มันเสร็จสิ้นจบกันที่ศาลเนี่ยนะตอนนี้ไม่ไปศาลของกระบวนการยุติธรรม

ถ้าเกิดว่าพึ่งศาลไม่ได้ก็ไปพึ่งสารหลักเมืองพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันก่อน
ใช่ครับพร้อมกันนี้ร้อยตำรวจโทจรูลย้ำว่าพร้อมต่อสู้คดี
สอบสวนหน่อยครับเพื่อให้เกิดความเป็นธรรม
แม้ว่าเรื่องนี้ต้องมีคนติดคุกแต่ส่วนตัวเขาเองไม่กลัวนะ
เพราะว่าเขาเชื่อมั่นในความเป็นจริงก็เลยกล้าสาบาน
เพราะว่าแน่นอนเป็นตำรวจเก่าจริงอยู่แล้วประมาณนั้น
ส่วนความเคลื่อนไหวของครูปรีชาคุณผู้ชม
วันนี้เนี่ยก็ไปสอนที่โรงเรียนตามปกติเออไม่ได้ไปสิ
ครูปีชาไม่ได้ไปโดยให้เหตุผลว่ารู้สึกเครียด

พอนักข่าวไปถามเรื่องที่ลุงจรูนท้าสาบาน
ท่านก็บอกว่าคงไม่ไปสาบานที่สารหลักเมืองหรอก
เพราะว่ายังไงก็ต้องสาบานที่หน้าศาลอยู่แล้วคือสารที่ต้องไปขึ้นศาลแหละ

ขณะให้ในชั้นศาลต้องไปอยู่แล้ว

โดยสรุปนะฮะทางด้านร้อยตำรวจโทจรูลท้าไปสาบานครูปีชาไม่ไป

คุณผู้ชมทีนี้ถามคุณผู้ชมกันต่อ

ต้องบอกว่าเป็นวาระแห่งชาติจริงถึงขนาดขั้นที่ไทยรัฐทีวีทำโพลอะคุณ
คือเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่มาก
สังคมจับตามองแล้วก็อาจจะไม่ใช่แค่คดีแรกที่มันเกิดขึ้น
หลังจากนี้อาจจะมีคนถูกและมีคนแอบอ้างว่าของเขาก็ได้
กำลังจะบอกว่านี่คือบทเรียนราคาแพงราคา สามสิบ ล้านบาท
คุณทัศนัยคุณผู้ชมสามสิบล้านบาทเป็นของใคร
ให้คุณผู้ชมไปโหวตว่า
ตเตอรี่๓๐ล้านบาทเป็นของใคร
ระหว่างครูปีชากับร้อยตำรวจโทจรูล

โหวตไปแสดงความคิดเห็นได้ว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไร
ปิดโหวตสามทุ่มคืนนี้ใช่ไหม
แล้วจบรายการไทยรัฐนิวโชว์ก็เดี๋ยวทราบกันว่าสุดท้ายแล้วผลโหวตเป็นยังไง
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการแล้วก็หลักฐานเนี่ยนะคะ
ส่วนหลักฐานเด็ดตอนนี้เรารอนะ

เราอยากรู้เหลือเกินว่ามันเป็นของใครนะ
โดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิดมีไหมมีก็เอาออกมาเถอะค่ะ